เรายังไปดูจุดคัดกรองอื่นอีกนะครับ
ที่มีการเปิดให้ประชาชนได้ผ่านจุดคัดกรองไปแล้วนะครับ
ซึ่งจุดคัดกรองฝั่งสวนสรานรมปากคลองตลาดก็เปิดแล้วเช่นกัน
ดังนั้นจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามบรรยากาศการรายงานสด

ประชาชนต่างพร้อมใจการเดินทางเข้ามาร่วมพระราชพิธีสำคัญในวันนี้กันเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยจุดที่ที่ฉันยืนรายงานอยู่ณขณะนี้นะคะคือบริเวณจุดคัดกรองฝั่งสวนสรานรมค่ะ
ด้านหลังของดิฉันคุณผู้ชมจะเห็นชัดเจนนะคะว่าประชาชนเริ่มทยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ
โดยประชาชนส่วนใหญ่วันนี้นะคะก็มีการเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ
ในการเตรียมอุปกรณ์ป้องกันความร้อนมาค่ะด้วยความตั้งใจนะคะ
ในการที่ครั้งหนึ่งจะได้เข้าไปชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบอย่างใกล้ชิดค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้เปิดจุดคัดกรองฝั่งสวนสรานรมให้ประชาชนเข้าร่วมพระราชพิธีได้แล้วนะคะ
โดยฝั่งสวนสรานรมมีจุดคัดกรองสองจุดคือจุดคัดกรองสะพานช้างโรงศรี
และจุดคัดกรองสะพานมอนที่ตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เปิดจุดคัดกรอง
ก่อนกำหนดนะคะจากเดิมก็คือจะเปิดในเวลาสิบสองนาฬิกา
มาเปิดให้ประชาชนผ่านเข้าไปในจุดคัดกรองได้ในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่เปิดจุดคัดกรองประชาชนทยอยขยับแถวต่อคิว
ผ่านเข้าไปภายในจุดคัดกรองโดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชน
และตรวจสอบเครื่องแต่งกายและได้เน้นย้ำให้ประชาชนต้องสวมใส่เสื้อสีเหลือง
จึงจะเข้าไปด้านในได้ค่ะและไม่อนุญาตให้ผู้ที่สวมเสื้อสีดำหรือหมวกสีดำ
ผ่านเข้าไปร่วมพระราชพิธีอย่างเด็ดขาดค่ะ ซึ่งหลังจากที่เปิดจุดคัดกรองเข้าไป
แล้วนะคะก็พบว่าบริเวณจุดคัดกรองสะพานมอนนั้นมีประชาชนมีประชาชนสามารถผ่านเข้าไปได้เกือบสามร้อยคนค่ะ
ส่วนจุดคัดกรองสะพานช้างโรงศรีนั้นก็ทราบว่ามีประชาชนผ่านเข้าไปเพียงสองร้อยกว่าคนนะคะ
ซึ่งล่าช้ากว่าจุดสะพานมอนนะคะ จากการสำรวจของทีมข่าวนะคะ
ก็พบว่านางสร้อยคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีเป็นคนที่สวมเสื้อสีเหลืองมาด้วยความตั้งใจนะคะ
เดินทางมาจากย่านมีนบุรีค่ะตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
เพื่อหวังว่าจะมารอชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
แม้ว่าตอนนี้อากาศจะเริ่มร้อนจัดแล้วนะคะแต่คุณยายก็ยังยืนยันว่าจะรอจนกว่าจะได้ผ่านจุดคัดกรองเข้าไป
ร่วมพระราชพิธีอันสำคัญนี้ค่ะ
ไม่ย่อท้อเลย เต็มใจมาแล้วก็ตั้งใจมา
อยู่จนเลิกแล้วเราจะได้มาดูชมบารมีของท่าน
อีกหน่อยเราก็ไม่ได้เห็นแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตเรายินดีกับท่านอะ
และขอขอให้ท่านได้อยู่ไปนานเป็นร่มโพร่มไซของประชาชน
เช่นเดียวกับประชาชน
ชาวใต้นะคะที่พร้อมใจการเดินทางมาจากจังหวัดสุราชธานี
เปิดเผยว่าในอดีตนะคะพวกเขาเคยเป็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สีแดง
และได้รับความห่วงใยและความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบมาโดยตลอด
จึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และตั้งใจจะมารอเข้าร่วมพระราชพิธีครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งค่ะ ช่วงนั้น

โดยตลอดและเราก็จะ
จรรโลงไว้ให้ตลอดไปข้างหน้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ยิ่งยืนนาน
นอกจากบรรยากาศของประชาชนแล้ว
ภายในสวนสรานรมเจ้าหน้าที่กรทมได้จัดให้มีรถสุขาเคลื่อนที่รวมหกคัน
คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มารอที่จุดคัดกรองสะพานมอน
และจุดคัดกรองสะพานช้างโรงศรีค่ะ
พร้อมทั้งได้เพิ่มเต็นต์อาหารพระราชทานจำนวนสามสิบสองเต็นต์
และอาหารพระราชทานบริเวณถนนเจริญกรุงนะคะ
ให้ตั้งเพิ่มอีกสิบห้าเต็นต์โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทห้างร้านทั้งภาครัฐและเอกชน
รวมไปถึงภาคประชาชนในการจัดเตรียมอาหารน้ำดื่มและของว่างมาแจกจ่ายให้กับประชาชน
ให้ได้รับประทานฟรีตลอดทั้งวันจนกว่าจะเสร็จสิ้นพระราชพิธีในวันนี้ค่ะ
สำหรับพระราชพิธีสำคัญในวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จะเสด็จออกณศรีหบัญชรพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราศาสตร์
พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประชาชน
เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
สามสิบนาทีจะเสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราศาสตร์
เพื่อพระราชทานพระบรมราชโอกาสให้คณะทูตและกงศูนย์ต่างประเทศ
เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะจุดคัดกรองฝั่งสวนสรานรมทั้งสองจุด
ที่ฉันยืนรายงานอยู่ณขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลว่า
หลังจากที่ได้มีการเปิดมาตั้งแต่วันแรกนะคะจนถึงวันนี้พบว่ามีบางส่วนนะคะ
ที่ประชาชนสวมเสื้อสีดำแล้วก็หมวกสีดำมาก็อยากจะขอความร่วมมือให้ประชาชนที่วางแผนจะเดินทางมา
ร่วมพิธีในวันนี้ให้สวมใส่เสื้อสีเหลืองแล้วก็แต่งกายสุภาพ
เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจคัดกรองประชาชนเข้าไปในพื้นที่ในการเข้าร่วมพระราชพิธีในวันนี้ค่ะ
วิทวัฒน์รัตนาถ่ายภาพระวีการแก้ววิจิตรรายงานจากจุดคัดกรองฝั่งสวนสรานรมค่ะ
ขอบคุณนะครับก็เรียนย้ำสำหรับเจ็ดจุดคัดกรองกันอีกครั้งนะครับ
ก็จุดแรกที่พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับเมื่อสักครู่นี้จุดที่สองสะพานช้างโรงศรี
กับจุดที่สามสะพานมอนรายงานให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศแล้ว
ตรงสะพานเจริญรัฐก็เป็นจุดคัดกรองที่สี่นะครับบริเวณท่าช้างจุดคัดกรองที่ห้า
สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าจุดคัดกรองที่หกแล้วก็กองบัญชาการรักษาดินแดน
รายงานให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศแล้วเป็นอีกหนึ่งจุดคัดกรองที่ใกล้กับพระที่นั่งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เชื่อว่าภาพบรรยากาศในช่วงเย็นวันนี้นะคะ
จะเป็นอีกหนึ่งภาพประทับใจที่จะจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ ครับ